เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าตกลงแล้วยังไง

ไปนานที่ไปเบอร์ลินไปเยอรมันเมื่อสิ้นปี

เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้หรือเราจะไม่ให้ก็ได้

คุณต้องให้ไม่ให้ไม่ได้จะน่าเกลียดมาก

ใช่ค่ะ ส่วนในประเทศไทยนี่ก็แล้วแต่ร้าน
แต่ก็มีหลายร้านที่มีแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว

โพสต์เป็นเรื่องราวบนเว็บไซต์พันทิพย์เลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยปฏิเสธการจ่าย service charge
ทุกร้านมาเป็นเวลาสองเดือนแล้ว
ต้องเรียกผู้จัดการร้านออกมาคุย
เล่าเป็นเรื่องราวยาวแบบนี้เลยนะคะ
ก็ร้านค้าบางร้านก็หัวหมอใช้จุดอ่อนนู่นนี่นั่น

เล่าก่อนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา สอง เดือน
ชายคนนี้เขาไปกินอาหารในร้าน
ก็เรียกผู้จัดการร้านมาพูดคุยทุกครั้ง
ปฏิเสธการจ่ายค่าบริการหรือเซอร์วิสชาร์จ
เหนือจากค่าอาหารมาโดยตลอด
หลังพบว่าบางร้านเนี่ยเรียกเรียกเก็บสูง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ก็ไม่มีสิ่งไหนที่แตกต่างจากร้านอาหารทั่วไป

ไม่ใช่การผลักภาระให้ผู้บริโภคแบบมัดมือชก
และถ้าร้านค้าอื่นธุรกิจบริการอื่น

ซึ่งเรื่องนี้ก็แน่นอนเยอะเลยทีเดียว

แต่ว่ายังเป็นเรื่องราวที่คนยังพูดถึงต่ออยู่

มองว่าร้านอาหารควรจะคิดค่าบริการรวมภาษี
และ service charge เข้าไปในเมนูเลยค่ะ

นอกจากมาเสิร์ฟแล้วก็เดินจากไปค่ะ

จริงแล้วจะตกถึงพนักงานที่ให้บริการกี่เปอร์เซ็นต์

แต่บางรายก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของผู้โพสต์
ถึงกับเรียกผู้จัดการร้านมาคุย
เพื่อที่จะไม่ยอมจ่ายค่าเซอร์วิสชาร์จนะคะ
ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับผู้โพสต์
ก็มองว่าทางร้านเนี่ยมีการแจ้งอย่างชัดเจนอยู่แล้ว

ก็การไปบอกว่าปฏิเสธไม่ยอมจ่าย service charge

เพราะว่าหมายความว่าทางผู้บริโภค
ยอมรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อยู่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมนะคะ

จะอยู่ได้ก็เพราะ service charge ในส่วนนี้ค่ะ

บอกว่าถ้าร้านค้ามีการติดป้ายชัดเจน
ว่ามีการเรียกเก็บ service charge เนี่ย
จะปฏิเสธการชำระเงินคงไม่ได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังทานอาหารเสร็จแล้ว
เพราะถ้าไม่พอใจก็ไม่ควรที่จะซื้อ
หรือใช้บริการตั้งแต่แรกค่ะ
แต่ว่าถ้าร้านติดป้ายไม่ชัดเจน

กรณีแบบนี้สามารถปฏิเสธการจ่ายได้นะคะ
ขณะที่ร้อยตรีไพโรธคนึงทรัพย์ค่ะ
รองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
บอกว่าปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายควบคุม
ซึ่งทางร้านอาหารสามารถเรียกเก็บได้ตามความเหมาะสมค่ะ
แต่ว่าต้องติดป้ายประกาศให้ชัดเจนกับผู้บริโภค

ว่ามีประชาชนมาร้องเรียนเรื่องนี้มาบ้างจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ได้เรียกร้านค้าเข้ามาพูดคุยบ้างแล้ว
แต่ยังไงเนี่ยเรื่องนี้ต้องมีการหารือกับทางกรมการค้าภายในอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วก็เป็นธรรมกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็เนี่ยหาพยายามหาข้อมูล
กฎหมายหลายคนก็พูดสอดคล้องกัน
ว่าจริงแล้วเรามีสิทธิ์จะไม่จ่ายก็ได้
แต่ถ้าทางร้านเขาเขียนในเมนูลองสังเกตดู
ส่วนใหญ่จะเขียนไว้ว่ายังไม่รวมยังไม่รวมตัวเล็ก แถวล่างสุด ตัวสีขาวเล็ก

คือถ้าเราสั่งแปลว่าเรายอมรับเงื่อนไขนี้
เพราะว่ามันไม่มีกฎหมายเฉพาะที่มันมาควบคุม

ใช่ญี่ปุ่นไม่มีไม่มีทิพย์ด้วยนะ
เพราะว่าเหมือนเขาบริหารจัดการรวมไปแล้วอะค่ะ